มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว
เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง
พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา
ทั่วอาณาไกลไกล

ปีเต็มที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ทรงครองสิริราชสมบัติ
พระราชกรณียกิจต่างๆที่ทรงบำเพ็ญ
มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน
นับแต่ทรงครองราชย์นั้น
ล้วนก่อให้เกิดคุณประโยชน์อเนกอนันต์
สรรสร้างความผาสุกให้แก่ประชาราษฎร์

โดยไม่เลือกเชื้อชาติหรือศาสนา
ด้วยเหตุนี้ พสกนิกรทุกหมู่เหล่า
จึงเคารพเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เกินกว่าจะหาถ้อยคำใดมาเปรียบเทียบได้
พระราชจริยาวัตรอันงดงาม
พระเมตตาคุณ พระกรุณาธิคุณ
พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญ
ปรากฏแก่สายตาของคนไทยครั้งแล้วครั้งเล่า
เป็นภาพที่แสดงถึงการที่ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่
ที่เหนือไปกว่าพระราชกิจที่ราษฎรไทย
พึงคาดหมายจากพระเจ้าแผ่นดินของตน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ถึงผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ก็ท่านก็ทรงทำงานมาเหนื่อยมามาก
ที่หลายคนที่ไม่ได้คิด
แต่นี้ไปอยู่ในเมืองผู้กรุงเทพพวกนี้สบายแล้วเนาะ

พระเจ้าอยู่หัวบ่มีนี่เฮาอยู่บ่ได้
ในหลวงสอนบอกว่าอยู่อยู่ในป่าต้องรักป่า
ในหลวงท่านทรงให้โครงการหลวงเข้ามา
ส่งเสริมอาชีพ เลิกปลูกฝิ่น
เป็นพระกรุณาธิคุณจากในหลวง
สมัยก่อนนั้นไม่มีแม้อะไรจะดีเลย จากกาแฟมาแล้วก็มาหาพับแล้วก็จากพับมากับเดนี่โครงการหลวงก็มาส่งเสริมมะลิลาเข้ามาครับ หมดเดียวในคนดอยก็ได้อยู่ดีอย่าง คนร่มอยู่แล้ว ถ้าไม่มีในหลวงพวกเราทุกคนนั่นนะ ไม่รู้อยู่ที่ไหน
สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นหนทางที่ได้ทรงบุกเบิกไว้
ให้คนไทยใช้ในการดำเนินชีวิต
บนผืนแผ่นดินอันร่มเย็นของเรา
จึงเป็นการสมควรที่เราคนไทยทั้งหลาย
จะต้องดำเนินตามเบื้องพระยุคลบาท
เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี
ช่วยแบ่งเบาพระราชภาระ
และช่วยสร้างชาติบ้านเมืองของเรา
ให้พัฒนาไปในทางที่ถูกต้องเข้มแข็งสืบไป
บ้านเมืองของเรา สงบสุขมาช้านาน
เพราะเรามีความเป็นปึกแผ่นในชาติ
และต่างบำเพ็ญกรณียกิจ
ทำหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน

คนไทยทุกคน จึงควรจะตระหนักในข้อนี้ให้มาก

ปฏิบัติงานให้สมภาระและหน้าที่
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม